พี่บอลนครระเบิดรีบมาตรงนี้เถอะ

หัวเราะอยู่ตลอดเวลากิ๊ก นั่นน่ะ กุมารทอง
นะ ไม่รู้ว่าเสียงคุณหญิงหรือคุณจูโน่หรือเปล่า

เนี่ย หยอกหยอก

เอาล่ะนี่คือคำถามข้อแรกของคุณคุณหญิงคุณจูโน
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากส้มทั้งสามชนิดนี้

ผมบอกเลยนะครับผมถูกมาก

นี่เป็นเขียวหวานร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ใช่
หนูมาลี หนูมาลีกินแมวไปแล้ว
หนูบ้ากินแมวยังไม่รู้ ของของระเบิดเหรอคะ ของผมนี่
เป็นส้มแมนดารินครับผมอยู่ในน้ำ
เชื่อมนะ ขนาดหกร้อยหกสิบหกกรัมครับผม ค่ะ ของผมเชื่อม
ของคุณหญิงใช้หมดปั๊บนอน

เลย คนไม่ใช่หนูลิง โธ่ เอาล่ะคุณหญิงคุณจูโน่นี่คือคำถามข้อแรกค่ะ

คำถามข้อนี้มูลค่า สองพัน บาทค่ะ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปทั้งสามแบบสามชนิดนี้

เคยรับประทานอัน นี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ เคยอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เคยค่ะ ค่ะ
หมดเลยอ่ะแล้วเคยพลิกราคาดูไหมไม่เคยค่ะราคาในรายการของเราเป็นราคาไม่รวมโปรโมชั่นนะคะ
เป็นราคาปัจจุบันณวันที่ถ่ายรายการเลยนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเองก็อย่าลืมเซลฟี่นะคุณผู้ชมกับหน้าจอทีวี
ท้ายรายการเป๊กมีของรางวัลแจกนะคะ อันนี้มันมีเนื้อส้ม
อันเนี้ยน่าจะแพงอันเนี้ย น่าจะแพง เออแพง กว่าอันเนี้ยแพงกว่า น่าจะ แพงเนาะ อันนี้น่าจะแพง ใช้ส้ม จริง Deal.
ส้มแมนดารินในน้ำเชื่อม โด โด โด ส่วนอันนี้
อันนี้คือมันเล็กกว่าไง คิดว่าน่า จะถูก กว่าโดส้มในน้ำเชื่อมใช่
ถูกต้องเดี๋ยวนะอันนี้กี่กรัม แป๊บนึงนะ อันเนี้ย แยม อันนี้
มาเมล็ด ร้อย เจ็ดสิบกรัม อันนี้ร้อยเจ็ดสิบ กรัม น่า จะถูก เออ น่า ถูกกว่า ค่ะ คิดว่าอันนี้ถูกกว่า คิดว่าน่าจะอันเนี้ยถูก ถูก กว่า
คุณคิดอันนี้เป็นคำตอบเลยไหม คำตอบคำตอบเลยค่ะ งั้นเป๊กจะเฉลยที่ โดส้มแมนดารินในน้ำเชื่อม

และน้ำส้มเขียวหวาน หนึ่งพัน มิลลิลิตรจากมาลีที่คุณไม่ได้เลือก

แยมส้มมาเมล็ดจะต้องถูกกว่าหกสิบเก้าบาท
และนี่คือสินค้าที่คุณเลือกราคาอยู่ที่

สิบสองบาท เก่งมากค่ะสาวๆคุณหญิงคุณชุนเนาะ

นี่ค่ะเบสฟู้ดแยมส้มมาเมล็ด
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ตอนนี้นักเรียนปริญญาโทของเราค่ะ
คุณหญิงคุณจูโน่ผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะ

พัน บาท คุณตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย

ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ใจผิดของอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เออ

พอคุณย้ายที่ใช้เวลานานและซอยขาถี่มากนะกว่าจะมาถึงตรงนี้ ได้ โอ้ โห

น ว้าว เขาตัวเล็กจริงนะอะเดี๋ยวคุณหญิงคุณจูโน่คุณลองยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ออกก้าวออก

มายืนเทียบ ทั้งคู่ตัวเล็กมากนะคุณผู้ชมเห็น
ไหมฮะ นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าไม่เท่าไหร่ นี่ถ้าคุณหญิงกับคุณจูโน่หันไปคุยกับพี่บอลนะไม่ได้คุยกับพี่บอลเลยอะ

อะพี่บอลกลับมายืนตรงนี้ เอาละครับ

นี่คือน้ำนะครับผม นะฮะเป็นน้ำดื่ม
เอาว่าแต่ว่าคุณว่าน้ำอะไรให้ชีวิต

ไม่ใช่น้ำท่วมวัดให้ชีวิตพระมาอยู่
อะ วู้ไอ้พวง
โอ้ยนิดหน่อยก็เอาเนาะ

ค่ะ หรือว่าเป็นแกลลอนที่เรารู้จัก

สอง ได้
ไม่ได้มุกกูพูดผิด เหรอ

แล้ว และที่สำคัญถูกที่สุด

กัน

อะไรเนี่ยน่ารักเชียว

เป็นน้ำดื่มนะฮะหกร้อยมิลลิลิตรนะครับผม
แพ็คมี สิบสอง ขวดนะครับ ขนาดขวดกลาง
แล้วก็ขวดกลางเนี่ยเราซื้อกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว

อันนั้นขวดใหญ่กว่ามันต้องแพงกว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งเถียงกันเป๊กมีคำถาม
เกี่ยวกับน้ำเหมือนกัน ใช่ ลมกลัวอะไร ไม่ใช่ มีเหรอ อะไร ลมกลัวอะไรกลัวพายุ กลัวฟ้า ไม่ใช่นครลมกลัวอะไร ฮะลม
กลัวโบก เออไม่อะไรฮะลมกลัวโบก ไม่ใช่ ลมกลัวน้ำ อ้าวน้ำอัดลมโอ้ย นี่ตอบไปเลย ลมกลัวอะไรยอม จะเกี่ยวอะไรลมกลัวน้ำ อ๋อ เอาละค่ะ

นี้คุณจูนน้องคุณหญิงนี่คือคำถามข้อที่สองของคุณค่ะมูลค่า สี่พัน บาท
ถามเลยค่ะน้ำแบบแพ็คจากทิสโก้โลตัส
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

เดี๋ยวนะก่อนจะส่งนะบอลนครนเบิร์ตเข้าไป

เอาละครับเรานี้ วันนี้สโมสรพึ่ง
น้อยลาไปก่อน ไม่ใช่อะขอบคุณนะคะค่ะ ครับผม

ของง่ายที่ใครก็ใช้

ตามพี่ป้าน้าอามาทายราคากันได้
เฉลยกันช่วงหน้าครับ